คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้นะคะหลังจากที่มรสุมผ่านพ้นไปแล้วตอน
คู่จิ้นอย่างนุ๊กปายกลับมาโลกสดใสอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้เขาใช้

คำนิยามว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนก็คือเพื่อนกับ
แฟนบวกกันก็เลยกลายเป็นเพื่อนงงไปหมดนะคำศัพท์สมัยนี้นะล่าสุดค่ะนุกปายเขา confirm กับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเร็วๆนี้เนี่ยทั้งคู่จะร้องเพลงด้วยกันแถม
ยังมีหนังอีกหนึ่งเรื่องนะจ๊ะซึ่งซึ่งก็จะมี

มารออัปเดตกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ
อันนี้ใส่จริงแต่ว่าบางภาพเนี่ยเขาก็ใช้แอป

ส่วนหนังเนี่ยเขาจะใส่หรือเปล่าไปฟังเสียงกันหน่อยจ้า

มันก็บางทีเราก็เราไม่ได้ฟิกที่จะแต่งครับ

ในการแสดงแอคติ้งของเรานี่แหละ
แต่แต่ส่วนมากเราจะไม่ได้ฟิก
เพราะว่าเราจะเล่นไปตามที่เราเป็นมา
มันอาจจะเป็นสตอรี่ของเราทั้งสองคนด้วยซ้ำ
ตอนนี้ก็โสดครับ
หมาดๆเลยค่ะดามใจวะค่ะดามใจอยู่ปะ ครับดามใจ โอ้ปลอบใจตลอดครับ เป็นไงล่ะปลอบใจตลอดนี่

เขาเป็นเพื่อนกันมากกว่าเพื่อนและมากกว่าแฟน

บันเทิงไทยรัฐของเราจะซัพพอร์ตคู่นี้ล่ะค่ะ
ค่ะเขาน่ารักจริง อ้อนแฟนคลับเขาไปอีก